ค่ะ ต่อยทำไมอะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะ
เป็นลูกค้าที่ไปใช้บริการในปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปต่อยหน้าเด็กปั๊ม
ค่ะ หมัดตรงเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ

คุณคุณ ถามแบบนี้พี่เบิร์ตถามแบบไหน เออ
นี่แหละคำถามคล้ายกันคำตอบก็คือ พนักงานปั๊มมองหน้า
แค่นั้น แค่นี้จริงแค่นี้จริงค่ะ
ทางปั๊มก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ทางปั๊มขอใช้พื้นที่สาธารณะตามหาลูกค้ารายนี้
ขี่รถจักรยานยนต์คลิกสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาใช้บริการ
ลูกค้าแจ้งว่า ไม่พอใจที่พนักงานมองหน้า
ก็เลยเข้าไปทำร้ายร่างกายโดยการบีบคอเป็นระยะเวลาหลายนาทีเอ้า
นี่ข้อหาพยายามฆ่าได้เลยนะ ต่อยก่อนแล้วก็วิ่งตามไปบีบคอ
ใช่ต่อยหน้าด้านซ้ายจนน้องพนักงานได้รับบาดเจ็บ
ตอนเกิดเหตุมีเพื่อนช่วยกันห้าม
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่ลูกค้าก็ยังไม่พอใจต่อยพนักงานอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้
มีลูกค้าหลายคนเห็นแล้วก็พร้อมที่จะเป็นพยาน
เบื้องต้นทางปั๊มน้ำมันไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์เผื่อว่าพลังของชาวเน็ต
จะช่วยแจ้งเบาะแสแล้วก็ตามลูกค้ารายนี้
มาเจรจากลายเกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายพยาบาล
ให้กับเด็กปั๊มต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากให้มองหน้าก็อยู่บ้านดีกว่ามั้งผมว่า